เราได้โปรโมทไปในเพจไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์
เกี่ยวกับประเด็นที่บอกว่านักเตะที่เลือกมา

รวมถึงการเดิมพันห้าเกมสำคัญหลังจากนี้ใน
บอลโลกรอบคันเลือกไปฟังบางช่วงบางตอนของพิซิโก้
ในการพูดคุยกับคุณเกริกชัยคุณโทครับ

ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยมีโปรแกรมนัดสำคัญนะครับ
เกมในเดือนนี้นะครับพบกับซาอุดิอาระเบียกับ
ทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ การประกาศรายชื่อ ยี่สิบเก้า คน
มี สาม คนที่ติดทีมชาติในยุคของโค้ชซิโก้
คนนะฮะก็มีจอห์นวสุระอ่า อ่ามีทอม ครับแล้วก็มีจอห์น ครับจอนาต้า ทอม มีวัฒนาจอนาต้า ครับ
คนนี้สเปคของพี่โก้ทำไมถึงเลือกสามคนนี้มาครับ
ตอนแรกเรา มีปัญหาแล้ว ลูกกลางอากาศ ครับ
นะเราก็เห็นว่าทอมเนี่ยสูงใหญ่
ซึ่งพี่คิดว่าหลายคนก็จับตาดูอยู่ว่า
อยากให้ทอมได้มีโอกาสเข้ามาจอยนะครับ จริงๆก็เป็นโอกาสดี
ได้มีโอกาสเรียกนะครับแต่น่าเสียดายตรงที่แบบ
ส่วนวัฒนาเนี่ยนะครับวัฒนาเองเนี่ยที่ก็ดูพยายามดูนะครับแน่นอน การขาดหายของสหรัฐ
ซึ่งได้รับบาดเจ็บเราก็ต้องหาผู้เล่นคนอื่นๆเข้ามา ทดแทน
ซึ่งวัฒนาเองก็เล่นอยู่เมืองทองอยู่แล้ว ก็คุ้นเคยกับ สารัช ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยทีมชาติพอขาดหายสหรัฐไปเนี่ยเราต้องหากองกลางมาเสริม
นะครับก็ก็หนึ่งในนั้นก็คือพัฒนา
ส่วนคนนึงคือจอนาต้าเนี่ยก็คือเราเห็นเกมเกมรับ
ก็คือมดงานนะครับก็เลยเอามาลองดูนะซึ่ง
ซึ่งผลงานของโจนาต้าเองก็ไม่เลวเพราะว่าพาทีมอุบล
ก็อยู่ในกรอบกลุ่มหัวตาราง ซึ่งพี่ว่าวันนี้
พี่พยายามเปิดโอกาสให้ทุกคนที่อยากมาจอยทีมชาตินะครับ
การประกาศรายชื่อทุกๆครั้งนั้นในโลกโซเชียลมีการวิพากษ์วิจารณ์ ครับ

อาจจะมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าลูกรักของโค้ชซิโก้

หรือว่ามีประวินวัฒน์ที่ติดตลอดแบบนี้

ฉะนั้นใน ยี่สิบสาม คนหรือ ยี่สิบเก้า คนทุกครั้งเนี่ยก็คือลูกรักหมด

พี่ก็เห็นลูกรักในทีมชาติมีไม่กี่คนเองนะ

ใน สามสี่ ปีที่ผ่านมาถูกไหมครับ
ฉะนั้นอย่าบอกว่าลูกรักเลย
เพราะว่าพี่ทำหน้าที่เพื่อประเทศชาตินะครับถ้า

เพราะว่าวันนี้เนี่ยพี่โก้ทำงาน

ซึ่งวันนี้พี่โก้ทำเพื่อใคร

ที่พวกเราได้รับเนี่ยนะจากการเสียสละของน้องๆเขา ฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องๆเขาได้อ่านเนี่ย ครับ
มีความรู้สึกว่า จะเสียกำลังใจนะฉะนั้นคนที่ที่ที่ว่ามาไม่ว่าจะเป็นเกิกฤทธิ์เอง
เขาโชว์ฟอร์มได้ดีไหมในในลีกเขาก็ยิงแมตช์ละลูกอะไรบ้าง
ก็ก็ถามว่าวันนี้เนี่ยเรามีเวลา ห้า วัน ถ้าเราเรียกคนอื่นมาเนี่ยนะมันอาจจะไม่ไม่ ไม่มีเวลาพอ
ถ้าถ้าคนไหนได้มีเวลาทำเป็นปีสองปีสามปี มันยังพอมีเวลาที่จะลองนะ
แต่วันนี้เรามีเวลาแค่ห้าวันมันลองไม่ได้หรอกนะ
สองนัดนี้ถือว่ามีความสำคัญมาก พี่โก้มองแต่ละนัดเป็นยังไงครับครับ
คือในบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่สามเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าหิน
เราก็ดูอดีตก่อนนะ อดีตเราเคยชนะเขาไหม
สมัยพี่โก้ก็อย่างที่บอกอะเจอซาอุมาก็โดนทีละสี่ห้าลูก
แต่วันนี้เราเล่นสูสีเขาไหม เราดูพัฒนาการดู แฟนดู ความกล้า
เด็กของเราวันนี้กลัวไหม เราต้องดูสายตาดูแววตาของน้องๆนักฟุตบอล
วันนี้ พี่อาจจะมีความรู้สึกว่า ยังไม่ได้แต้ม
แต่พี่มีความรู้สึกว่าประทับใจในเด็กชุดนี้

ไม่กลัว นักเตะผู้เล่นตะวันออกกลาง
ไม่ได้กลัวญี่ปุ่นไม่ได้กลัวอะไรมากมายนัก
ฉะนั้น สิ่งสิ่งตรงนี้มันก็ทำให้เห็นพัฒนาการว่าไม่ปลอด

ฉะนั้นในปีที่แล้วเนี่ยเราเล่นนอกบ้านเยอะกว่าในบ้าน
เกมนอกบ้านเนี่ยก็ทีมที่ว่ามาเนี่ย ดูเหมือนจะพอสู้ได้
แต่ไปเล่นบ้านเขาก็ยังแข็งแข็งแกร่งยัง ยากอยู่ ครับ
แต่เราก็เชื่อว่าพอมาเล่นกับในบ้านเราเนี่ยนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้
แต่ถามว่าวันนี้เราจะตบเด็กได้สามแต้มชัวร์หรือเปล่า
คงไม่ใช่ ฉะนั้นยังเป็นงานยากอยู่
เพราะว่าแท็กติกวิธีการเล่นในบ้านกับนอกบ้านต่างกัน
เล่นในบ้านซาอุดีเขาก็เปิดใส่เรา แต่เล่นนอกบ้านเขาจะเปิดใส่เราไหม
มันก็จะทำให้เรายากขึ้น ถ้าเรายิงประตูไม่ได้
ความกดดันก็มาอยู่ที่เรา ฉะนั้นมันขึ้นอยู่แท็กติกวิธีการเล่น
คำถามสุดท้ายครับ หลังจากนี้มี ห้า เกมครับ
ก็คือต้องบอกว่าเป็น ห้า เกมที่เรียกได้ว่าเป็น ห้า เกมที่เดิมพัน
ในการเป็นกุนซือของพี่โก้ด้วยพี่โก้คาดหวังกับ ห้า เกมนี้อย่างไรบ้างครับ
พี่โก้ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะเพราะว่าบางคนก็บอกว่า
พี่โก้เอาเอาเอาคอตัวเองมาแขวนอยู่บนเส้นได้
พี่ก็รู้อยู่แล้วว่า มันไม่ใช่งานง่ายที่ใครจะได้สามแต้มในห้าเกมนี้ ครับ
ถ้าโค้ชคนไหนสามารถที่ที่จะบอกเดินไปบอกสมาคมได้ว่า
ผมจะทำให้ได้สิบห้าแต้ม พี่ก็ยินดีนะ ถูกไหม ครับ
แต่วันนี้เนี่ยพี่ว่าทุกคนเนี่ยมีใครกล้าเดินเข้ามาบอกสมาคมว่า
ผมจะได้แปดแต้ม ผมจะได้สิบสองแต้ม ไม่เห็นมีเลย ถูกไหม ครับ
ก็เหมือนกับที่พี่เข้ามาทำตั้งแต่แรกเลย
ยังไม่มีใครกล้าบอกว่าจะเป็นแชมป์ซีเกมเลย
ขนาดแชมป์ซีเกมยังไม่มีใครกล้าบอกเลย
วันนี้เนี่ยใครกล้าบอกว่าจะเอาสามแต้มจากซาอุ

หรือใครกล้าบอกว่าจะเอาสามแต้มกับญี่ปุ่น
ฉะนั้นทุกคนรู้อยู่แล้วว่างานของมิโก้มันยากอยู่แล้ว ครับ
แต่ถ้าจะเอาผลการประเมินพี่ก็ไม่มีปัญหาแล้ว
เพราะวันนี้เนี่ยเพราะพี่เชื่อว่ายังไม่มีใครกล้าเดินเข้ามา
ถ้าเดินเข้ามาก็ก็บอกพี่โก้พี่โก้ขอผมขอได้ไหม
พี่โก้ ขอลาออกจากการเป็นโค้ชเดี๋ยวผมทำแทนเอง
ขอมามาบอกพี่ เดี๋ยวพี่จะเดินออกให้

วันนี้ขอบคุณโค้ชซิโก้นะครับครับ ครับผม
ช่วงนี้ส่งกลับไปที่คุณวรปัตรครับ